ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่สอบปากคำนะคะ
นายอัคคณัฐหรือน็อตเป็นเวลากว่า สาม ชั่วโมง
เนื่องจากถูกรถจักรยานยนต์ชนท้าย
แล้วก็ได้ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
ที่คู่กรณีระบุว่าขณะเกิดเหตุมีรถแท็กซี่มาชนท้าย
แล้วรถเสียหลักโดยไม่มีเจตนาหลบหนี
อยากให้ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นเรื่องจริง
ทำไมรถจักรยานยนต์จึงรีบขับขี่ออกไปจากที่เกิดเหตุ

ทำให้เสียทรัพย์กับชนแล้วหนีแก่คู่กรณีค่ะ
ส่วนกรณีที่มีเรื่องชกต่อยทำร้ายร่างกาย

เป็นสิทธิ์ของฝ่ายคู่กรณีที่จะแจ้งความ

ดารานุ่มที่จะชกต่อยเนื่องจากต้องป้องกันตัว

มีท่าทางฮึดฮัดอยากขอความเป็นธรรมให้ลูกความด้วย
เดี๋ยวขอดูภาพนิดนึงว่าคู่กรณีคือทัศน์หรือเปล่า
ตั้งแต่ลากคอมาจังหวะแรก

คืออันนี้หลายคนคล่อง

เมื่อวานช่วงค่ำมีข่าวออกมาที่บอกว่า
แจ้งความกลับว่าที่ต้องต่อยเนี่ย
แจ้งความกลับแล้วก็ที่ต้องต่อยเป็นการป้องกันตัว
เพราะว่าคู่กรณีมีท่าทางจะต่อสู้
หลายคนย้อนกลับไปรีเพลย์คลิปแบบช็อตต่อช็อตว่า
จังหวะไหนที่มีการทำท่าจะต่อสู้
จังหวะโดนต่อยหมัดแรกหรือว่าโดนต่อยหมัดที่สอง

เรื่องนี้ได้แต่ถอนหายใจเนี่ยเราเนี่ย อืม
นะคะ ซึ่งน็อตอัคนัทนะคะ
ก็เปิดใจถึงเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะบอกว่า
สาบานว่าได้ขอโทษที่ทำร้ายนายกิติศักดิ์หรือน้องบอยคู่กรณีแล้ว
แล้วก็บอกแม่ของน้องว่าแม้ไม่ค่อยมีเงินแต่ว่าพร้อมรับผิดชอบ
พอมาวันนี้มีคนบุกมาปลาไข่ที่ร้านผม
พ่อแม่ผมโดนหมดร้านอาหารผมก็โดน
คือพี่น็อตเนี่ยคุณน็อตเนี่ยเขาเปิดร้านหมูทอด
เป็นครูทงคัตสึก็อยู่นะคะบอกโดนทั้งหมด

พอมาถึงแยกตรงเชงกรีล่า ตัด ตัดตรงทางมาลายแถวนั้น
รถมันก็ติดมากแล้วผมก็ติดอยู่ตรงนั้น
แล้วก็คุยกันอยู่ในรถกับเพื่อน
หลังจากนั้นก็คือมีเสียงตึ้มเข้ามา
ผมก็อ้าวอะไรวะหันไปข้างหลังก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับออกจากท้ายรถของผมขับออกไป แล้วก็แซงไปทางซ้าย
ผมก็กับเพื่อนก็บอกเปิดกระจกลงเรียก ผมก็พยายามเรียกเขาบอกเฮ้ยจอดจอดอย่าหนีพี่อย่าหนี
แต่เขาก็ไม่ได้จอดอะไร แต่พอเขาไปอีกไม่ได้ไกลมากครับเขาเขาก็จอด อาจจะเป็นเพราะว่ารถติดหรือว่าไงผมไม่แน่ใจ
แต่พอเขาจอดปั๊บเขาก็หันหลังมามองผม หลังจากที่มองผมเนี่ยคือคือมันค่อนข้างใกล้กันแล้ว
พอมันใกล้กันปั๊บเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจวกรถไปฝั่งตรงข้าม
ผมก็เลยเข้าใจว่าโอเคการวกรถแบบนี้เนี่ยมันมันคงไม่ดีสำหรับผมแล้ว
ผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมาเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเขาขับหนีผมไปผมก็อยู่คนเดียว
ผมก็กลายเป็นผู้ที่รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งถามว่าตอนเนี้ย
ผมผิดไหม ผมผิดครับ ผมยอมรับว่าผมผิด ขอโทษทั้ง พี่ๆสื่อมวลชน
คุณพ่อคุณแม่ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง น้องน้องบอยและครอบครัวของเขา
ผม ไม่ใช่ว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุปั๊บตะลุมบอลกันเกิดขึ้นปั๊บ
ผมจะไม่รับผิดชอบใดผมคุยกับเขาตั้งแต่วันนั้นแล้ว
มาคุยกันที่ห้องนี้ มาคุยกันตรงนี้ บอก ถาม มาถึงร้อยเวร
ร้อยเวรบอกว่าถ้าเคลียร์กันได้เคลียร์กันเลยไม่เป็นไร
ผมก็คุยกันแล้วผมก็มาเจอแม่เขา ผมก็ยังยกมือไหว้สวัสดี
แล้วก็ขอโทษเขา ถามแม่เขาก็ได้ หลังจากนั้น ผมก็บอกว่า
เอาอย่างนี้แล้วกันครับคุณแม่ ในเมื่อคุณแม่ ก็ฝั่งคุณแม่ก็เจ็บมาก
ฝั่งผมก็เจ็บแต่ไม่เป็นไรรถผมมันซ่อมได้รถผมมีประกัน
งั้นเราตกลงกันอย่างนี้ ผมถามร้อยเวรถามว่า
คุณร้อยเวรครับ ถ้าผมแจ้งประกันเนี่ย มันจะมีผลต่อน้องเขาไหม
ร้อยเวรบอกว่าก็อาจจะมี แต่น้องเขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ในเหตุการณ์ตรงนั้นแล้ว ผมก็ว่าโอเคอย่างนั้นไม่เป็นไรครับ
ผมจะแจ้งในแบบที่ผมไม่มีคู่กรณี ซึ่งผมได้แจ้งแล้วเรียบร้อย
ในวันนั้นวันประมาณช่วงสามทุ่มกว่าถึงสี่ทุ่มประมาณนี้
ผมผมแจ้งเรียบร้อยแล้ว แล้ว พอแจ้งไปไม่มีคู่กรณี
ทุกอย่างมันก็โอเค คิดว่าเราจะเป็นอย่างนั้นแล้ว
คุณแม่เขาก็บอกว่าโอเคลูกไม่เป็นไร ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวแม่จะรับผิดชอบ
ผมก็บอกว่าแม่เอาตรงนะ ผมรู้สึกผิดผมรู้สึกไม่มาก
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ
ชาวบ้านไทยมุงทุกคนลุมด่าผม ทุกคนลุม อะไรก็แล้วแต่
ถามว่าสมควรไหมก็สมควรแหละ เพราะว่า เขาเห็นเฉพาะในจุดที่ผม ไปทำน้อง
เราก็คุยกันซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวคุณแม่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมา คุณแม่จะออกมาแก้เอง
ซึ่งถามว่าการพูดปากเปล่าแบบนี้พี่ๆจะเชื่อไหม

ครับ ก็สรุปก็คือ โอเค เข้าเข้าใจใช่ไหมครับ ผมก็ผิด ผมก็ยอมรับว่าผมก็ผิดที่ขอโทษพี่ก็ขอโทษที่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
นี่ก็เป็นเสียงจากน็อตอัคนัทนะคะ ส่วนด้านคุณแม่นางสาวสุธิราหงทอง ครับ
อายุ ห้าสิบสาม ปี คุณแม่ของบอยหรือว่ากิตติศักดิ์นะคะ คู่กรณีที่ขับรถมอเตอร์ไซค์
กล่าวหลังการสอบปากคำค่ะ บอกว่าได้ให้การปฏิเสธในส่วนของที่ดาราได้แจ้งความกล่าวหา
ขอยืนยันว่ามีแท็กซี่มาชนท้ายก่อนแล้วจึงไปเฉียวชนรถคู่กรณีนะคะ
แล้วก็ขอให้ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงตามกระบวนการ
โดยฝ่ายลูกชายได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
บังคับขู่เข็นและข่มขู่บังคับให้กราบรถของคู่กรณีค่ะ
โดยวันนี้นะคะฝ่ายสืบสวนจะลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบที่เกิดเหตุ
เพื่อประกอบสำนวนรวมทั้งนำรถของคู่กรณีทั้งสองที่อายัดไว้